คุณผู้ชมคะขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ คุณสุภาพจะมาพูดถึงประเด็นที่เวลาเราไปใช้บริการธุรกรรมทางการเงินที่ธนาคาร ครับ
มักจะไม่ได้จบที่แค่การทำธุรกรรม จะต้องมีบริการอื่นๆเสนอขายประกันเนี่ยตัวดีประกันบัตร เครดิตเสนอมาบางคนใช้คำว่าตื้อขายประกันเลยนะคะใช่ อืม
ซึ่งก็อาจจะเป็นการสร้างความเดือดร้อนรำคาญใจให้กับผู้ใช้บริการได้
เพราะฉะนั้นต้องถามคุณสุภาพค่ะว่าตกลงแล้วแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอคะคุณสุภาพคะ
ครับขอบคุณครับคุณมิ้นครับที่จริงก็ได้ด้วยเหรอคะเนี่ย มันก็พอทำได้นะแต่ว่าให้มันอยู่ใน อยู่ในบรรยากาศที่เหมาะสมหน่อยครับ
คือ ทุกวันนี้ ธนาคารเนี่ยในภาพรวมเขาเริ่ม ยกเลิกสาขากันมากขึ้นแล้วนะ สาขาเนี่ยปิดลงไปทุกวัน ยกเลิกทุกวันทุกเดือน ครับ ค่ะ
หรือถ้าคนรุ่น คุณมิ้นที่ทันสมัยหน่อยเวลาจะโอนเงินเนี่ยผ่านมือถือ ไม่ต้องไปหรอก ที่ตู้อะไม่ต้องไปเที่ยวจอดรถหาตู้ผ่านมือถือก็สะดวก
ก็เลยคนก็เลยไปใช้บริการธนาคารน้อยลงนั่นก็แย่อยู่แล้ว แต่ว่าเหตุผลแฝงก็คือเรื่องที่กำลังพูดอยู่เนี่ย
รำคาญที่ถูกตื้อขายบริการขายประกัน เรื่องนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
มันเกิดขึ้นมาเพราะว่าระยะหลังเนี่ย ธนาคารไทยธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายเนี่ย
ดอกเบี้ยเนี่ยส่วนต่างดอกเบี้ยเนี่ยเขาน้อยละ แต่ว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือค่าธรรมเนียม
จากค่าคอมมิชชั่นขายประกันชีวิต ขายกองทุน อันเนี้ยจะเป็นรายได้ เต็มๆเลยที่ไม่ต้องแบกรับความเสี่ยง
คือเริ่มในเรื่องอัตราดอกเบี้ยแบกรับแบบรับความเสี่ยงเพราะว่าเศรษฐกิจมันอยู่ในช่วงสุ่มเสี่ยง
เงินที่กู้ปล่อยไป ดีไม่ดีพอเป็นหนี้เสีย ดอกเบี้ยก็ไม่ได้รับ เงินต้นก็หาย
แล้วต้องมีภาระต้องสำรองหนี้ศูนย์อีก
ฉะนั้นวิธีการหารายได้ช่วงหลังธนาคารทุกธนาคารก็มาแบบนี้
ให้พนักงานขายประกันขายกองทุน ขายโน่นขายนี่ แล้วก็ ตั้งเป้าเอาไว้ด้วยนะว่ารายได้จาก ค่าธรรมเนียมเนี่ย
ขายพยายามยัดเยียดอ้อนวอนให้ลูกค้า ซื้อผลิตภัณฑ์ ให้ซื้อประกันชีวิต ให้ซื้อกองทุน ให้ซื้อบัตรเดบิตประกันต่างๆ
คือถ้าถ้าอยู่ในความเหมาะสมก็ไม่เป็นไรหรอกคุณมินแต่ว่าบางทีเนี่ย เจอเข้าหนักๆเข้าเราก็เกรงใจมีความรู้สึกมาใช้บริการ
เขาถูกถามทุกที ถูกถามทุกหน เอ๊ะ ไม่ไปดีกว่า ไม่ไปดีกว่า
วงแล้วทวงอีกชวนแล้วชวนอีกอะไรอย่างนี้นะ
ทีนี้ปัญหาอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เวลาพนักงานเขาแนะนำเนี่ย
ให้ซื้อประกันชีวิตให้ซื้อกองทุนนั่นกองทุนนี้เนี่ย
เขาจะให้ข้อมูลเฉพาะที่ที่เป็นบวกให้ไม่ครบถ้วนหรอก
อัตราความเสี่ยงอะไรต่ออะไรเนี่ยไม่ให้ แต่จะบอกว่าซื้อไว้เถอะ
มันดีกว่าดอกเบี้ย มันดีกว่าดอกเบี้ย ไอ้พวกเราส่วนหนึ่งที่เล่นหุ้นไม่เป็นเนี่ย
เราก็เคยได้ยินแต่ว่ามันต้องใช้เงินทำงานแทนเรา
ถ้าไปซื้อกองทุนกองทุนนี้ไว้เนี่ยเขาดูแลแทนเราเขาซื้อไปซื้อหุ้นแทนเรา
เราก็นั่งรับผลประโยชน์ที่เขาแบ่งปันให้ดีกว่าฝากไว้เฉย
เพราะว่าดอกเบี้ยมันนิดเดียว อ้าวคนก็ก็เอาสิ แต่มันไม่อย่างนั้นทั้งหมดหรอก
กองทุนทั้งหลายเนี่ยผ่านไปสามปีสี่ปีก็ยังยังน้อยกว่า
ยังขาดทุนอยู่ว่างั้นเถอะกับตอนที่เริ่มต้นยังขาดทุน สุดท้ายขึ้นมาก็ต้องขายทิ้ง
มาตอนหลังนี่กองทุนอะไรอะประเภทไปลงทุนในทองอะ
อันนี้แมงเม่าก็เข้าไปเยอะนะแล้วตอนนี้เป็นยังไง
หรือไม่ก็นี่ประกันชีวิตเนี่ย ไอ้ประกันชีวิตเนี่ย
ตอนที่เขาขายเนี่ยเขาไม่บอกหรอกเงินต้นจะได้คืนเมื่อไหร่
มันจะได้รับเงินต้นได้รับคืนก็ต่อเมื่อครบระยะเวลาที่กำหนด
คนบางคนก็คิดว่าเอาไปเถอะประกันชีวิตเดือดเนื้อร้อนใจขึ้นมา
ก็ไปถอนได้เอาจริงไม่ได้อันนี้เขาไม่บอก
อันนี้ครับ มันทำท่าจะหนักเข้าไปทุกที ทำท่าจะหนักเข้าไปทุกที
แต่ว่าข่าวดีก็คือว่า สมาคมธนาคารไทยเนี่ยเขาเข้ามาแล้วนะ
เข้ามาเป็นตัวกลางแก้ปัญหาเมื่อปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ประธานสมาคมธนาคารไทยโดยคุณบุญทักษ์หวังเจริญเนี่ย
ก็ได้ผลักดันให้จัดทำแผนยุทธศาสตร์ระยะห้าปี
แล้วให้มีจัญญบันธนาคารพาณิชย์เป็นหนึ่งในแผนยุทธศาสตร์ที่ที่สำคัญด้วย
แล้วเขาก็มอบหมายให้ธนาคารกรุงไทยเป็นหัวเรือใหญ่
ให้ไปจัดทำคู่มือจัญญาบันธนาคารพาณิชย์
แล้วก็เชิญตัวแทนจากธนาคารสิบห้าธนาคาร มาร่วมกันยกร่าง
แล้วมีตัวแทนของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย
มานั่งคอยให้คำแนะนำด้วย
นี่ใช้เวลาดำเนินการมาแล้วสองปีนะ
ก็ออกมาเป็นคู่มือจัญญาบันธนาคารพาณิชย์ฉบับแรกของไทย
ซึ่งธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งต้องปฏิบัติตาม
เนี่ยเพิ่งเพิ่งลงนามบันทึกข้อตกลง ประกาศความร่วมมือกันเนี่ย
เมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบแปดมีนาที่ผ่านมานี่แหละ
ธนาคารพาณิชย์ทั้งหมดสิบห้าแห่ง
คู่มือจัญญาบันธนาคารพาณิชย์เนี่ย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นฉบับแรกของไทยนะ
ผมดูรายละเอียดแล้วเขาแยกออกเป็นหมวดต่างเก้าหมวด
หมวดว่าจัญญาบันด้านการประกอบธุรกิจบทบาทกรรมการผู้บริหาร
มาตรฐานการให้บริการพนักงานสภาพแวดล้อมในการทำงาน
ความรับผิดชอบต่อลูกค้าความขัดแย้งทางผลประโยชน์
เรื่องจัดการข้อมูลเรื่องการกำกับดูแลโดยรวมเรื่องการแข่งขันทางการค้า
ในหมวดของความรับผิดชอบต่อลูกค้านี่แหละ ระบุว่าธนาคารให้ความสำคัญและปฏิบัติต่อ
ลูกค้าอย่างมีความรับผิดชอบ ดังนี้ หนึ่งจัดให้มีการเสนอผลิตภัณฑ์และ
บริการที่เหมาะสมกับความต้องการและความสามารถของลูกค้าอันนี้
ทำได้ให้มีการจัดให้มีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และ
บริการธนาคารครอบคลุมถึงเงื่อนไขและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้อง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
โฆษณาเอาแต่มุมดีๆ ให้ปกป้องรักษาข้อมูลลูกค้าเป็นความลับ จัด
ให้มีกระบวนการรับเรื่องร้องเรียนจัดการประเด็นต่างลูกค้าร้องเรียน

อะไรพวกนี้นี่เขาก็จะเริ่มแล้วนะ
ก็ถือว่าเป็นเป็นข่าวดีอะที่เขาที่เขาจะดำเนินกัน
อันนี้ก็ถือเป็นการเริ่มต้นของพนักงานแบงค์ทุกระดับ
ที่ต้องเดินตามกรอบของจัญญาบัน
แม้ว่าในระยะแรกจะไม่มีบทลงโทษผู้กระทำความผิด
แต่ว่าเรื่องนี้กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทย
นายพยงศรีวณิชเนี่ย ท่านบอกว่า
บทลงโทษผู้กระทำผิดจัญญาบันมีแน่นอน
แต่จะออกมาในรูปแบบใดอยู่ระหว่างการพิจารณา
และพร้อมประกาศใช้ เป็นระยะต่อไป
นี่คือถือว่าเป็นข่าวดีแล้ว
แล้วในแง่ของพนักงานนะคุณก๊อฟคุณมิน
ผมว่าพนักงานออกมาอย่างนี้เขาก็สบายใจ
คือสมัยก่อนเนี่ยโอ้ยใครทำงานธนาคารเป็นพนักงานธนาคารเนี่ย
เวลาไปเจอเพื่อนเจอฝูงเนี่ยจะเด่นกว่าเพื่อน
พวกทำงานแบงค์เนี่ยใครจบมาทำงานแบงค์อะ
คุณมิ้นก็เคยไปคลุกคลีอยู่กับแบงค์นี่
ก็มีความรู้สึกว่าทำงานแบงค์เนี่ยมันเท่นะ
มันโก้ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวนี้ทำงานแบงค์ทำงานหนัก
กลับค่ำกลับดึกถ้าอยู่ตามสาขานี่กว่าจะกลับบ้านได้เนี่ยนะ
และต้องไปทำงานที่ตัวเองไม่ถนัด
คือไปขายบริการไม่ใช่ขายบริการโทษขายประกัน
ขายอะไรต่อมีอะไรที่แบงค์บังคับให้ขาย
แล้วพอขายไม่ได้ก็ถูกตำหนิ
เงินเดือนไม่ขึ้นเงินโบนัสไม่ขึ้น
ถูกบีบ ถูกย้าย จนในที่สุดก็ ลาออกกันไปเยอะแล้วนะ
พนักงานธนาคารเนี่ยเจอเข้าไปแบบนี้ลาออกกันไปเยอะล่ะ
ไม่ใช่เฉพาะเราที่ไปใช้บริการหรอก
พนักงานธนาคารเองเขาก็อึดอัด

เขาก็ไม่ได้มาคิดจะมาเป็นตัวแทน

หลังจากมีอะไรนะ
จัญญาบันธนาคาร

ต่อไปนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้าง
เผื่อว่าเราไปธนาคารจะได้ไปอย่างสบายใจ
ไม่ต้องไม่ต้องมีความรู้สึกอึดอัด
กับการถูกตื้อซื้อนั่นซื้อนี่
วันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้เล่ากันฟัง

เวลาที่เราได้รับการนำเสนอต่างนานามา
จริงแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นประโยชน์กับผู้บริโภค
ก็อยู่ในระดับที่พอดีอย่างที่คุณสุภาพบอกเนี่ยมันโอเค

แต่บางทีมันเกินคำแนะนำไงไปสามหนก็เจอสามหนอะไรอย่างนี้
จริงค่ะก็หวังคาดหวังแล้วกันนะคะว่าเมื่อมีจัญญบันธนาคารขึ้นมาแล้ว

อย่างที่คุณสุภาพพูดสงสารพนักงานแบงค์นะ
ใช่ดิฉันมีรุ่นพี่ทำอยู่แบงค์

ใช่เขาเรียนมาไม่ได้เป็นเซลล์นะครับ